เพราะว่าถ้าฉันไม่สามารถจะทำให้ธรรมชโยถอดจีวรนอนคุกได้
ฉันก็จะต้องถอดจีวรลงไปอยู่ป่า

มีความรู้สึกว่า